ไปดูเรื่องนี้ ไปดูซุปเปอร์ ไม่ใช่ซุปเปอร์ตีนไก่อะไรเลยนะซุปเปอร์ตุ๊กแกที่บ้านหลังนี้มันอืดอึดค่ะทำไมต้องถอนหายใจ ซุปเปอร์อะไร

ข่าวอย่างนี้มาทีไรเนี่ยจะต้องให้น้องใบตองอ่านทุกทีเลย

ทีมงานมักจะเอาไอ้ข่าวแบบนี้มาให้น้องใบตองอ่านทุกที
ไม่ทีมงานบอกว่ามันแรนดอมข่าวมันแล้วแต่จังหวะ
อะไรบังเอิญอะไรโดนทุกวันเลย